งงในงงและงงมากนะคะ

แก๊งเพื่อนไม่รักกันก่อนหน้านี้

แม่แก้วก็มาเคลียร์แล้วเหลือแต่มิ้นท์นะคะ

เมื่อวานนี้ไปบวงสวงละครที่เขามาเล่นแทนเอ่อ

คือไปมามิ้นท์เกาเหลาเยอะมากจริง
แต่ว่าเกาเหลากับยายาจริงหรือเปล่าไปฟังเลยค่ะ
หนูงงมากกับย่าเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลย
ซึ่งทุกคนจะแบบจับคือจับต้องจากโซเชียลอย่างเดียว
คือบางทีมันโซเชียลมันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต
ที่จะบ่งบอกว่าเราสนิทกับคนนั้นคนนี้อะไรอย่างนี้
ก็ต้องบอกตรงว่าที่ผ่านมามันไม่ดีจริง
แต่ว่ามินว่าเวลาค่ะทุกอย่างมันก็จะทำให้ดีขึ้น
แล้วอย่างตอนนี้มันก็ไม่มีใครที่จะติดใจกันเรื่องอะไรแล้ว
มันไปในทิศทางที่ดีแล้วอะค่ะอย่าไปลื้อฟื้นเลยคือ

ต่อให้มีทะเลาะกันขัดใจกันบ้าง
มันเป็นเรื่องปกติมากสำหรับมิน
มันเหมือนเพื่อนที่เราไม่ได้เจอกันมาแบบหลายปีอ่
บางทีมันก็ต้องใช้เวลาในการสารต่อว่า
เราจะคุยอะไรกันเราไม่ได้เจอกันมานานอะไรอย่างนี้ค่ะ

มิ้นท์ก็ดังยายาก็ดังเวลาอาจจะไม่ตรงกันเนาะพี่แจ๊คเนาะ

มิ้นท์ยายาคิมเบอร์รี่คุยกันก็ไม่ใช่ค่ะ

ก็ไม่รู้นะคะอันนี้แซวเล่นนะคะ

แต่ท้ายที่สุดก็เป็นเพื่อนกันได้เหมือนเราสองคนไง